เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับคุณผู้ชมครับ
เกิดเหตุอุปทานหมู่ของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแม่สอด
ที่ลงไปนอนเลื้อยเหมือนงู
บางคนก็บอกว่าเหมือนพญานาคนะครับ
ในพิธีไหว้ครูประจำปีที่วิทยาลัยนะครับ

นี่แหละครับพิธีไหว้ครูที่วิทยาลัยเทคนิคแม่สอด

ซึ่งนายเดโชวัฒนทักคุ้มผู้มนวยการจัดพิธีขึ้น

ปรากฏว่ามีครูนักเรียนนักศึกษาทุกระดับชั้น

บริเวณลานจัดกิจกรรมหน้าวิทยาลัย
และขณะที่ประกอบพิธีไหว้ครูกลางแจ้ง
แล้วก็เจ้าพิธีเนี่ยเจ้าพิธีเนี่ย

เสียงสวดมนต์ดังกังวาน
เหตุการณ์อุปทานหมู่เกิดขึ้นครับ

เกิดอาการของลงหรือว่าองค์ลง

แล้วก็เลื้อยเขาบอกว่าเหมือนงูเลย
หรือไม่ก็เหมือนพญานาคเลย

ต่างนำมือถือมาถ่ายภาพของเหตุการณ์อุปทานหมู่ครั้งนี้ไว้
เวลาผ่านไปประมาณสิบนาที
ผู้ที่เกิดอาการอุปทานจึงฟื้นคืนสติโดยไม่มีใครเป็นอันตราย
แต่ทุกคนมีอาการอ่อนเพลียคุณนี่ภาพนี้
บอกเลื้อยเหมือนงูเลยนะครับ
แต่ว่าครูก็ต้องพาเด็กที่ออกอาการนี้ไปโรงพยาบาลนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในส่วนของพิธีไหว้ครู
ก็ดำเนินไปด้วยความประทับใจระหว่างสิทธิ์กับครู

ก็เปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองของนักเรียนนักศึกษา
แต่ว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพิธีไหว้ครูนี้นะครับ